แต่เราไปดูกันต่อเลยดีกว่ากับหนุ่มเวียสุกล
เขาไม่โสดแล้วก็มีความสุขดีด้วยนะ
แต่ว่าพี่เวียนี่นิสัยของเขาคือชอบออกทริปนะคะ
ต่างช่องจะไปร่วมทริปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปถามพี่เวียหน่อยค่ะ

คุยไว้ตลอดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ

แต่ว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีเนี่ยยังไงทางละคร
หรือว่าทางงานต่างเขาก็จะต้องมีช่วงหยุด

ก็โชคดีที่แบบลูกค้าเขาก็แบบเหมือนกับเลือกให้ไปงานด้วยกัน

ที่ไหนอากาศดีเนอะมันก็น่าไปหมดแหละ

บางทีเขามีว่างเป็นแบบห้าวันอาทิตย์หนึ่งก็มี
แต่ว่ามันก็จะยังไม่ตรงกัน

ถ้าเกิดว่าคิวงานแน่นทั้งคู่แบบนี้

ผู้จัดแล้วก็เจ้าของโฆษณาสินค้าต่าง

แมนนะคะก็ได้เมิดเลยนะคะ